จะบอกว่าคนดังกับวงการมูเตลูเนี่ย
วงการหมอดูมันเป็นของคู่กันจริงนะ

เพราะว่าอะไรเก่งอย่างเดียวไม่ได้มันต้องเห็งด้วย

มูเตลูคืออะไรนั่นก็คือการพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง

วันนี้ก็เลยขอไปตามตรงแล้วกัน
เหล่าหมอดูที่มีชื่อเสียงอันดับต้นของเมืองไทย

คนดังกับการมูเตลูเนี่ยเป็น

เริ่มที่หมอดูศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขค่ะ
ยุคนี้มาแรงแซงโค้งไปเลย
จริงนะเพราะว่าตัวเลขถือเป็นเรื่องของความใกล้ตัวของเราเหมือนกัน
ก็คนที่ยืนหนึ่งเรื่องสารเรื่องนี้

เป็นผู้ที่บุกเบิกเรื่องนี้มาเนิ่นนานแสนนาน
และเมื่อเจอตัวก็เลยต้องขอจ่อไมค์ถามซะหน่อยว่า
เออเรื่องตัวเลขกับความปังของคนดังเนี่ย
มันมาคู่กันจนแทบจะแยกไม่ออกอยู่แล้วจริงหรือเปล่า
แล้วก็มีคนดังคนไหนที่มีตัวเลขเนี่ยมาช่วยเสริมดวงให้ปังปุริเย่กันบ้างไปฟังค่ะ คนดังทุก
คนต้องแอบมูบางทีมูให้รู้บางคนก็มูแบบไม่ให้รู้ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมูหมดนะครับแต่อยู่ที่ว่า
มูอะไร และผมเชื่อว่ามันมีความสำคัญและเป็นของคู่กันแน่ๆพี่มดดำนะครับ พี่อ้ำพัชรา
ภา ใบเฟิร์นพิมชนกเนยโชติกา จุ๋ยพุทธเรื่องของตัวเลขและเบอร์เนี่ย
มันเป็นเรื่องของแบบมันเป็นเรื่องของความเชื่อมันเป็นความเห็ง
ก็คือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของชีวิต แต่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันคือมานะตนและความอดทนและความขยัน
ถ้าเราเนี่ยมี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นั้นอยู่แล้วอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยของผมเนี่ยผมเติมเต็มให้คุณเป็นร้อยแน่นอน
โอ้โหบอกเลยอันนี้ก็ เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะคะเกี่ยวกับตัวเลขนะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ
เลือกให้เป็นที่ปรึกษาค่ะเวลามีปัญหาคับอกคับใจหรือว่าอยากจะเสริมความเห็งความปัง
อยากให้งานให้เงินเข้ารัวก็ต้องปรึกษาหมอคนนี้คุณผู้ชมค่ะ

หมอวังค่ะก็ออกตัวเลขนะคะก็ออกตัวเลยบอกว่า
มีคนดังที่พูดชื่อออกไปทุกคนรู้จักเป็นอย่างดี
มักจะมาขอคำแนะนำในการเสริมดวงให้ปังให้ดังนะคะ
ซึ่งส่วนใหญ่คำแนะนำที่แนะนำไป
ก็ช่วยคลายปัญหาจนทำเอาหลายคนเนี่ยกลับมาแบบว่า
ขอบคุณจริงนะหมอนะแบบนี้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังประสบการณ์ตรงนี้จากหมอวังกันค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพี่องค์ก็จะให้เขาไปไหว้
ในสิ่งที่มันสัมพันธ์กับดวงเขาโดยเฉพาะ
อย่างดาราบางคนเป็นนางเอกเนี่ยในดวงเขาเขาเกิดปีมโรง
ก็ต้องไปไหว้พญานาคเขามีความเกี่ยวพันธุ์อยู่แล้วใช่ไหม
แล้วเขาดังมาจากละครพญานาคอย่างนี้
แล้วปีเกิดเขามันก็ใช่อย่างนี้เราก็จะแนะนำไปตามทาง

ส่วนใหญ่กิ๊บก็จะเป็นเรื่องของงานเรื่องธุรกิจ
รู้อยู่แล้วว่าน้องบี้เนี่ยไปทำงานในต่างประเทศใช่ไหมคะ
ก็จะมีถามว่าโอเคเฮ้ยเขาควรต้องไหว้อะไรไหม
เพราะว่าไปทำงานในต่างแดนต่างประเทศ
เราก็จะแนะนำว่าอะไหว้แบบนี้นะบอกอย่างนี้ไหว้องค์เทพนี้นะ
น้องบางคนอย่างบี้อย่างอะไรอย่างนี้เขาไปทำงานเขาก็แฮปปี้
เขารู้สึกว่าเออเฮ้ยเรื่องบางเรื่องที่มันคุยงาน
หรือว่าคนที่ร่วมงานบางคนทำให้เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยเขาท้อ
เขาก็รู้สึกว่ากลายเป็นว่าอยู่คนนั้นดีกับเขาทำงานง่ายขึ้น
ของแบบนี้บางทีมันก็อธิบายไม่ได้จริงนะเป็นวิทยาศาสตร์

คุณผู้ชมค่ะปิดท้ายละกันแม่หมอคนดังอีกคนนึงในวงการค่ะ
หมอต๊อกแต๊กค่ะอ๋อมีคนดังหลายคนชอบนะคะชอบเลยชอบเดินสายมูเตลู
กับแม่หมอคนนี้อยู่บ่อยเมื่อถามเรื่องการมูเตลูกับเหล่าคนดัง
เจ้าตัวก็เป็นอีกหนึ่งเสียงที่คอนเฟิร์มว่าเป็นของคู่กัน
เพราะยิ่งเสริมให้คนเนี่ยนะมันดังมันปังค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ดังอยู่แล้วปังอยู่แล้วก็ขอให้ดังให้ปังยิ่งขึ้นไปค่ะ
ในเรื่องของการมูเตลูยิ่งดังมากยิ่งก็ต้องมูเนาะ
คนดังตอนนี้คือฮิตมากถ้ำนาคาถ้ำนาคีนะคะเคล็ดลับ
คือถ้ำนาคาถ้ำนาคีเนี่ยคือภูเดียวกันภูลังกาด้วยกันนะคะ
แต่ว่าหลายคนต้องสังเกตตัวเองก่อนว่าเราขอเทพผู้หญิงเนี่ย
หรือว่าผู้หญิงเนี่ยเกื้อหนุนอุปถัมภ์เรามากน้อยแค่ไหน
หรือผู้ชายเนี่ยอุปถัมภ์มากน้อยแค่ไหน
ถ้าเรารู้สึกว่าถูกกับผู้ชายให้ไปถ้ำนาคา
ถ้าเรารู้สึกว่าเราถูกกับผู้หญิงให้ไปถ้ำนาคีนะคะ
น้องใหม่เองเนี่ยเขาก็เป็นคนทำบุญอยู่แล้ว
คือน้องใหม่เป็นคนคือต้องบอกว่าแต้มบุญนางเยอะ
นางเป็นคนที่เขาเรียกอะไรโงเห้งต่างนานาดวงก็ดี

แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือนางก็เติมบุญตลอดเวลานะคะ
ดังนั้นก็ถือว่าเป็นอีกคนนึงน่าจับตามอง
จะบอกว่าเรื่องมูเตลูคุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องของจิตใจแล้วกันนะคะ
ส่วนความพิสูจน์จะเชื่อหรือเปล่าเป็นจริงหรือเปล่า

แต่ว่าสังเกตไหมแต่ละคนหมอดูบอกว่าทำบุญสิจ๊ะ
ทำความดีสิจ๊ะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยหนุนนำเราได้นะคะ

ใช่ค่ะคิดดีกระตันยูต่อบุพการีด้วยนะคะ
ขอให้เจริญเจริญทุกท่านนะคะ